ดูความช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
พี่น้องชาวอ่างทองอ่วมหนักเลยคุณผู้ชมค่ะ
ถือว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำเลยก็ว่าได้นะคะ
พี่เปิ้ลนาคอนค่ะก็เลยลงพื้นที่เนี่ยไปช่วยเหลือเยียวยาทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะ
พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองค่ะ
ประสบกับน้ำท่วมอยู่นะคะแล้วก็สูงด้วยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้พี่เปิ้ลเนี่ยแกไม่ได้ไปคนเดียวนะ
พาน้องออก้าแชมป์เจสสกีโลกไปด้วย
พร้อมกับแม่จูนนะคะนำถุงยังชีพเนี่ย
มอบให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
ในอำเภอโพทองค่ะแล้วก็อำเภอชายโยนะคะจังหวัดอ่างทอง
ไปด้วยตัวเองแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

เวลามีน้ำท่วมหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำเนี่ย
เปิ้ลแกก็จะเกิดแบบว่าอยากไปช่วยเหลือแล้ว
ไม่ว่าจะเอารถกระบะเพื่อนแก
สกีอะไรอย่างเงี้ยที่แกขี่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย มันมีในหลายพื้นที่ที่เรือบางส่วนเนี่ยเข้า ไม่ถึงเจ็ตสกีเข้าไปได้พี่แกก็ช่วยเต็มที่แล้วคุณผู้ชมน้ำมันท่วมมาเป็นเดือนอะมันขังนะมัน เน่านะหลาย พื้นที่นะ โอ้ เข้า ไม่ได้ โอ้ แหม นะเห็นใจจริงๆ
ก่อนจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมดูถนนที่เคยใช้สัญจรซะก่อนนะคะ ดูสิโอ้ยนะมันน้ำมันท่วมจริงๆ ตอนนี้
มันน้ำเอ่อท่วมขึ้นมาแล้วรถเล็กนี่ก็คือแบบต้องระวังมากเลย

ส่วนเส้นทางเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ

ต้องใช้เรืออย่างเดียวแล้วก็เจสสกีเนี่ยคุณผู้ชม
ภาพนี้แหละก็ช่วยกันขับเข้าไปนะคะ
การลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะพี่เปิ้ลเนี่ยยังได้มอบเงินเยียวยาเล็กน้อยด้วย
กับพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนรวมไปถึงน้องนักเรียนที่บ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมด้วย
เอาจริงที่ทำแบบนี้ไม่ได้ร่ำรวยมาจากไหนนะคะ
แต่เพื่อต้องการเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย

พี่เปิ้ลเนี่ยยังเตรียมอาหารสุนัขมาให้ด้วยนะ
ออกไปไม่ได้ไง เออนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็น้องหมาน้องแมวเนี่ยเขา

คนก็อดหมาจะอิ่มได้ไงจริง

แล้วก็หลังจากภารกิจเมื่อวานสำเร็จรู้ล่วงไปด้วยดีนะคะ
พี่เปิ้ลเองเนี่ยก็ได้โพสต์ความในใจเอาไว้ด้วยนะคะ
หลังจากที่กลับจากช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง
เมื่อคืนฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอีกรอบนึง
ฟ้าร้องน่ากลัวเลยเห็นใจชาวบ้านที่อ่างทองมาก

ใครพอจะมีกำลังที่จะช่วยเหลือนะคะ
ก็อยากให้เข้ามาช่วยด้วยนะครับ
เพราะว่าบางหมู่บ้านมันเข้าไปลึกคุณผู้ชม
บางทีเห็นถนนเนี่ยมันก็ดูแบบว่าไม่ไกลหรอก

มันจะมีซอกซอยเล็กน้อย

พูดกันตรงมีแต่เด็กเล็กมีคนแก่
แล้วหมาเนี่ยเราบอกเลยว่าลอย ลอยคอมาเลยอะ

ดูจากภาพจำไม่ได้เลยนะว่าเป็นแบบ
ท้องถนนภาพที่พี่ เปิ้ลขี่เจ็ตสกีไปอะ เคยเป็นบ้านคนเคยเป็นทุ่งนาคือมองไปตอนไหนก็เนี่ยเหมือนแบบเป็นเป็น เขื่อนอะเออเหมือน เขื่อนเหมือนคลองไปเหมือนเขื่อนเหมือนคลองไป แล้วคุณ ผู้ชม่นะมองไม่ออกแล้วอะ ถนน ใช่ โอ้เหมือนเป็น คลองอะคุณดู สิอะใช เออแต่ก็เป็นภาพที่คุ้นตามากนะ ภาพเนี้ยเออเออ จับ ทิศทางไม่ถูก

เจสสกีให้ความช่วยเหลือในทุกครั้งเลย

เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เยียวยาได้ดี
ในช่วงที่หลายคนกำลังประสบกับปัญหาแบบนี้อยู่นะคุณผู้ชมนะ